เน้นพื้นที่ตรงไหนบ้างเจ็ดด่านเหล่านี้
พื้นที่รอยต่อระหว่างกองบัญชาการตำรวจนครบาล
กับ ตำรวจภูทรในพื้นที่ที่ติดต่อกับกรุงเทพมหานคร

สะพานข้ามคลองประปาถนนแจ้งวัฒนาเขตรอยต่อจังหวัดนนทบุรี
ใต้ทางด่วนมหานครถนนสุวินทวงเขตรอยต่อจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ถนนคู่ขนานกาญจนาพิเศษซอยสามสิบเก้าเขตรอยต่อจังหวัดสมุทรปราการ
หน้าปั๊มเอโซใกล้สถานีรถไฟฟ้าแบริ่งถนนสุขุมวิทย์
รอยต่อจังหวัดสมุทรปราการ
หน้าศูนย์โตโยต้าถนนราชพฤกษ์เขตรอยต่อจังหวัดนนทบุรี
ใต้สะพานภูมิพลถนนสุขสวัสดิ์เขตรอยต่อจังหวัดสมุทรปราการ
เจ็ด หน้าปั๊มปตทซอยพระรามสอง ถนนพระรามสองเขตรอยต่อจังหวัดสมุทรปราการ
นี่คือเจ็ดด่านตรวจควบคุมโรคโควิดสิบเก้า
คุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าท่านต้องผ่านด่านเหล่านี้
อย่างหุดหงิดให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
เราจะต้องช่วยกันทุกภาคส่วนเจ้าหน้าที่เองก็เหนื่อย
เราเองก็ต้องให้ความร่วมมือเพราะฉะนั้นแล้ว
อกจากจะให้ความร่วมมือแล้วท่านจะไปทำธุระที่ไหน
ถ้าเกิดว่าจำเป็นจริงต้องไปเผื่อเวลาเดินทางด้วย
เพราะอาจจะต้องเสียเวลาตรงนี้นิดหนึ่งยังหุดหงิดนะคะ
ทีมข่าวค่ะลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบเพิ่มเติม
จุดบริเวณด่านตรวจที่บริเวณห้างบิ๊กซี
ใกล้สะพานข้ามคลองประปาถนนแจ้งวัฒนะ
เขตพื้นที่ของสนทุ่งสองห้อง

เป็นผู้กำกับสนทุ่งสองห้องบอกว่า
จะมีการผลัดกำลังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

รถที่เดินทางเข้ามาในกรุงเทพมหานคร
โดยเฉพาะรถที่มีผู้สูงอายุเกินกว่าเจ็ดสิบปี
เด็กที่มีอายุต่ำกว่าห้าขวบ
พอรถมาถึงจุดตรวจปั๊บทำไงซักประวัติการเดินทางก่อนเลย
ว่าจะไปไหนไปทำอะไร
ตรวจวัดไข้แนะนำให้ผู้โดยสาร
และหากตรวจพบว่ามีประชาชนในรถ
ไข้สูงเกินกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส
ก็จะส่งให้ทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ทำการคัดกรองสอบถามประวัติว่า
ท่านที่โดยสารมากับรถคันนั้นอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
หรือไม่อย่างไรหากพบว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ก็จะต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ
เรื่องนี้นะคะพลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตร
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ตำรวจจำเป็นต้องตรวจสอบข้อมูลต่างเช่น
เพราะฉะนั้นฟังข่าวเราอยู่นะคะไปไหนยืดอกพกบัตรด้วยค่ะ
บัตรประจำตัวประชาชนตำรวจบอกเลยนะคะ
ว่าจะต้องพกติดตัวด้วยเพราะจะต้องมีการขอตรวจบัตรประจำตัวประชาชน
มีการวัดไข้ซักประวัติการเดินทาง
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรคโควิด
ตามประกาศของพรกรฉุกเฉินก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะ
อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเผื่อเวลาเดินทางไว้ค่ะคุณผู้ชม
และที่สำคัญไม่ใช่กรุงเทพมหานครเท่านั้น
แต่ทุกจังหวัดต้องมีการตั้งด่านตรวจไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อก่อน

อันนี้ตั้งด่านตรวจไวรัสโควิดสิบเก้านะคะ
เพราะมีคำสั่งด่วนเมื่อวานนี้มีการเผยแพร่ประกาศออกมานะคะ
คำสั่งด่วนจากประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด
ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหาร
ตั้งด่านตรวจจุดสกัดโควิดตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาแล้ว
เพื่อดูแลเรื่องของการเดินทางข้ามจังหวัด
จัดระเบียบการจราจรเฝ้าระวังหรือสังเกต
คนที่เดินทางว่าท่านเหล่านั้นมีพฤติกรรมหรือเป็นกลุ่มเสี่ยง
ที่จะเป็นกลุ่มที่แพร่กระจายโรคโควิด สิบเก้า หรือไม่อย่างไร
ช่วยกันนะคะให้ความร่วมมือนะคะเผื่อเวลาเดินทางนะคะ